คดีขโมยทารกในโรงพยาบาลที่นครปฐมนะคุณผู้ชมครับคือจับตัวคนร้ายได้แหละแล้วก็อ้างว่าอยากมีลูก
แต่คราวนี้ล่ะ คือจะต้องขยายผล ว่ามันไปเชื่อมโยงจำเด็กชายต่อเต่าได้ไหม
ที่หายตัวไปอย่างปริศนาเนี่ยแปดเดือนต้องดูครับว่ามีความเชื่อมโยงกันหรือเปล่า
หลักฐานจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพขณะที่นายนันทจักรสินประเสริฐคนนี้
คนนี้เนี่ยถือถุงมาเนี่ยนะครับอายุสี่สิบสามปี
เข้าไปขโมยครับทารกเพศชายอายุสองวัน
ออกจากโรงพยาบาลโดยเอาเด็กเนี่ยคุณผู้ชมดูนะใส่กระเป๋า
เอาเด็กใส่กระเป๋านะครับแล้วถือไปแบบนั้นเลย
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หายไปเหตุเกิดตีสามเมื่อวานนี้ครับ
ต่อมาตำรวจไปจับนายนันทจักรได้ที่บ้านพักนะครับ
ที่บ้านของนายคนนี้นะครับ
อยู่ฝั่งตรงข้ามกับบ้านเด็กชายอายุ
ที่หายตัวไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์
จากนั้นตำรวจรีบนำทารกไปส่งคืนให้แม่ครับ
แล้วก็พบว่าโอ้โหตาซ้ายโดนอะไรอะ
ตาซ้ายของเด็กเขียวช้ำเลยเด็กแค่อายุแค่นี้

ศีรษะบวมสี่เซนติเมตรออกซิเจนต่ำแล้ว
ส่งตัวไปตรวจอาการที่โรงพยาบาลศูนย์นครปฐมเลย
แม่ของเด็กเนี่ยคือมาคลอดนะครับที่โรงพยาบาลบางเลนสิบเอ็ดสิงหาคม
ลูกชายเนี่ยน้ำหนักตัวสามกิโลกรัมสุขภาพแข็งแรงดี
คลอดเสร็จก็นอนพักฟื้นอยู่ในห้องรวม
ตีสามตีสามเมื่อวานตอนนอนให้นมลูกอยู่บนเตียง
ผลอยหลับไปผลอยหลับไปมารู้สึกตัวอีกทีตีสี่ตื่นขึ้นมา
เอาลูกไปไหนแล้วอะนะครับตอนแรกคิดว่าพยาบาลอุ้มไป
ในชั้นจับกลุ่มในนันเนี่ยนะในนันสารภาพว่าก่อเหตุจริงอยากมีลูก
หาพยานหลักฐานเพิ่มเติมทันทีที่มาถึงผู้สื่อข่าวพยายามถามในนัน
ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายไปของเด็กอายุแปดเดือนหรือเปล่าต่อเต่าอะต่อเต่าอะ
หลักฐานจากกล้องวงจรปิดในบ้านพบว่า สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาทีเมื่อวานนี้นายนันเนี่ยยืนอยู่ในบ้านตอนนั้นเริ่มมีข่าวแล้วว่ามีการลักพาตัวเด็กคนในบ้านก็เลยเรียกนายนันมาถาม
แล้วก็เด็กก็ส่งเสียงร้องขึ้นมาคนในบ้านก็ต่อว่าสิครับบอกว่าอุ้มไปคืนเขานะอุ้มไปคืนเขานะ
จากนั้นนะครับตำรวจนำตัวเด็กไปชี้จุดวางเด็กครับแล้วก็พยายามจะเค้นสอบในประเด็นที่สงสัยเรื่องรูปถ่ายของเด็กผู้ชายเพียบเลยในโทรศัพท์
รวมถึงรูปเด็กชายแปดเดือน

ตามข่าวส่วนการโอนเงินเข้าบัญชีวันที่นะครับเด็กแปดเดือนหายไปนะยอด หกหมื่น น่ะนะแล้วก็มี สองสาม หมื่นด้วยนะครับเป็นเงินผลตอบแทนจากการลงทุนซื้อกองทุน ห้าถึงหก กองทุนครับ
ในนั้นนะครับยอมรับว่าลักพาตัวทารกออกจากโรงพยาบาลจริงเพราะเข้าใจว่าเป็นลูกของแฟนเก่า
ชี้แจงเรื่องเงินบอกว่าไม่มีเงินโอนเข้ามาในบัญชี
เพราะก็ทำไม่เป็นยืนยันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเด็กแปดเดือนนะครับ
ที่เป็นข่าวดังตอนนู้นหรอกส่วนทารกนะครับได้รับบาดเจ็บ
น่าจะเป็นช่วงขี่รถมาเลยอยากจะขอโทษครอบครัวเด็กครับ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวยืนยันได้เลยว่าไม่เกี่ยว แล้วทำไมในมือถือพี่มีแต่รูปเด็กอะคะ เราเรารักเด็กมันต้อง
ชอบเป็นการส่วนตัวเวลาเห็นก็คือจะโหลด
อย่างภาพของน้องต่อนี่คือเราก็ตั้งใจเก็บไว้เหมือนกัน
ของแบงค์อะมันจะเหมือนว่าส่งมาให้เราเข้าไปลิงก์ลิงก์แล้วเราก็ทำไม่เป็นสักที
ขอโทษมากเราไม่ได้ตั้งใจแต่ตอนเอามาเราก็เลี้ยงดูอย่างดีนะ
ได้ทำร้ายร่างกายน้อง ทำไมตาน้องเป็นสภาพนั้น ไม่เคยเลย น้องมีอาการบาดเจ็บ
น่าจะโดนตรงช่วงที่ว่าเราขับรถมา ทำไมถึงเอาน้องใส่กระเป๋าอะ
ตอนนั้นเราไม่รู้เราจะเอามายังไงเนาะ กระเป๋าใบนั้นไปเอาที่ไหนมาพี่หรือว่าเตรียมการไปแล้ว ไม่
ไม่เราตอนนั้นเราเปิดบัญชีไว้แล้วทีนี้เขาแถมกระเป๋ามาอะไรอย่างนี้
มันซุ่มไปดูเฉยๆงั้นเนี่ย แล้วพี่พี่ดูไหมว่าเตียงนั้นเป็นหน้าพี่วาไหม ไม่ดู ไม่ไม่ไม่ แสดงว่าก็สุ่มๆเอาน้องมาอย่างนี้เหรอครับพี่ ซุ่มไปดูเฉยๆตั้งใจจะไปดูว่าใช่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
ตรงนี้เขาก็สงสัยนะคะพอรู้ว่า
ในนั้นไปลักพาเด็กอายุสองวันออกจากโรงพยาบาล
ก็ตกใจไม่คิดว่าจะเป็นคนทำนะคะ
ซึ่งปกติเขาเป็นคนเงียบอยู่ในบ้านไม่สูงสิงกับใคร
แต่ก็เห็นว่าเคยคบหากับแฟนนุ่มคนนึง
เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวมาสัมภาษณ์ในนั้น
อ้างว่าเป็นคนนำเด็กชายวัยแปดเดือนไปด้วย
ก็ตกใจไม่มั่นใจว่าเป็นข้อเท็จจริง
ที่เชื่อถือได้หรือเปล่าค่ะเรื่องนี้
เขาพูดถึงเรื่องนี้บ้างไหมครับให้เราฟัง เขาก็พูดกันแต่เขาว่ากล้องอะเมื่อก่อนกล้องเขามีนะคะแต่ตอนนี้

หายเขาก็ตอนนี้ก็ห้ากันนะคะแต่ตอนนี้มาโทษไอ้หลังนะคะไอ้หลังมันก็ไม่
บอกว่าในนั้นเนี่ยสำหรับเด็กอายุสองวันเนี่ย
คนนี้ที่เขาเอามาเนี่ยเขาแอบเอาเข้ามาหลังบ้าน
เลี่ยงกล้องวงจรปิดเพราะฉะนั้นที่บ้านไม่มีใครรู้
หลานเนี่ยหลานสาวเห็นข่าวแล้วดูในข่าวเนี่ย
คนก่อเหตุมันหน้าเหมือนในนั้นที่บ้านก็ตกใจ
ก็เลยไปเคาะห้องเรียกในนั้นมาถาม
เปิดห้องปุ๊บเด็กร้องไห้ในนั้นเนี่ย
เอาเด็กยัดใส่อกให้เลยแล้วเด็กเนี่ย
เปื้อนอุจจาระเต็มไปหมดเลยร้องไห้หนักเลย
แล้วก็ในนั้นก็สารภาพว่าเขาเป็นคนเอาเด็กออกมาจากโรงพยาบาลจริง
ว่าคิดว่าเป็นลูกของแฟนนุ่มคนเก่า
ที่เลิกรากันไปแล้วนะคะ
แม่ของนายนันเนี่ยบอกว่าคาดว่าลูกชายเครียดซึมเศร้า
แล้วอาจจะเจ็บช้ำน้ำใจกับแฟนเก่าก็เลยไปเอาเด็กมา
แล้วก็เสพยาด้วยดื่มเบียร์ด้วยก่อนลงมือ
ก็ขอโทษครอบครัวเด็กที่ถูกลักพามานะคะ
ส่วนสลิปที่มีการโอนเงินเข้าบัญชีในนั้นหลายหมื่นบาทเนี่ย
ตนเองไม่ทราบลูกชายเคยทำงานเกี่ยวกับการขายกล่องกระดาษ
แต่ว่าก็ตกงานมานานแล้วไม่มีรายได้อะไรอื่น
บาดแผลตามร่างกายเด็กนั้นก็เป็นไปได้ว่าในนั้น
เอาเด็กใส่กระเป๋าฮิ้วแล้วคล้องกับแฮนด์รถมอเตอร์ไซค์
ขับออกมาจากโรงพยาบาลเด็กก็อาจจะไปกระแทกกับรถ
ไม่ใช่เกิดจากการถูกทำร้ายแน่นอนนะคะ
แม่ในนั้นยืนยันด้วยว่าคดีนี้ไม่เชื่อมโยงกับคดีของเด็กแปดเดือน
ถ้าใครพยายามโยงไปแม่บอกว่าจะฟ้องร้อง
เพราะว่าคดีเด็กแปดเดือนนั้นลูกชายให้ความร่วมมืออย่างดี
ตำรวจมาค้นบ้านลูกชายก็รู้จักกับพ่อของเด็กแปดเดือนหรือเปล่า
แม่บอกไม่ทราบนะคะและไม่ตอบว่าทั้งคู่มีการโอนเงินให้กัน
ช่วงที่เด็กแปดเดือนหายไปหรือไม่ค่ะ
ไม่มีความรู้เห็นอะไรเลยกับน้อง ไม่เกี่ยวค่ะ ตอนที่น้องหายไปนั้นมันก็ยังมาคุยกับตำรวจให้ให้ความร่วมมือเข้าห้องค้นห้องน้อง ที่ว่ามีเงินโอนเข้าบัญชีพี่นันวันนั้นวัน ที่น้องต่อ หายตัวไปนี่ แม่รู้ไหม วันที่น้องหายอะเป็นเงิน ค่า ไม่รู้เขาบอกว่าบัญชีอะไรเขาก็ไม่รู้อะไรอะ

ผู้สื่อข่าวไปต่อค่ะคุณผู้ชม
ไปคุยกับแม่ของน้องวัยแปดเดือน
ที่เป็นประเด็นกันก่อนหน้านี้นะคะ
ซึ่งแม่ก็ยืนยันว่าในนั้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดี
เพราะว่าคดีนั้นไปถึงชั้นอายการแล้ว
วันเกิดเหตุในนั้นยังมาช่วยตามหาลูกเลยนะคะ
แล้วตนเองก็ยืนยันคำให้การเดิม
ว่าเธออุ้มลูกแล้วพลั้งมือตกลงพื้น
แล้วก็เอาลูกไปทิ้งน้ำเพราะตกใจที่ลูกนิ่งไปนะคะ
ส่วนเส้นทางการเงินยืนยันว่าไม่เคยโอนเงินให้ในนั้น
ซึ่งถ้าตำรวจยังมีข้อสงสัยก็พร้อมให้ตรวจสอบค่ะ
ตอนนั้นไม่ได้สงสัยตัวเขาค่ะ
แต่คือสงสัยแค่ว่าเรื่องกล้อง
เขาถอดทำไมนะตอนนั้นเลยค่ะแค่

แล้วตอนแรกที่หนูบอกกับสังคม
บอกกับตำรวจจนคดีจนถึงชั้นอายการ
ว่าหนูทำน้องเสียชีวิตเนี่ย

ใช่ไหมคะว่ามันเป็นตามนั้นหรือยังไง
ยังยืนยันอยู่ค่ะยังยืนยันเหมือนเดิมว่า

หนูก็ไม่ได้สนิทเป็นการส่วนตัว
แล้วก็ไม่เคยมายุ่งเกี่ยวอะไรกันแบบนี้ค่ะ

หนูก็ใช้ชีวิตภายในบ้านของหนูอะค่ะ
ตอนนั้นก็คือยืนยันว่าเราไม่ได้คาใจ

ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมนะคะ

ส่วนเส้นทางการเงินก็พบว่า
วันที่หกกุมภาพันธ์มีเงินเข้าจำนวนหนึ่งนะคะ
มาให้ในนั้นแต่จากการตรวจสอบเส้นทางการเงินของพ่อแม่เด็กแปดเดือน
ไม่พบว่ามีการเชื่อมโยงกันกับนายนันค่ะ

คุณหมอกมลลักษณ์จินดาไตรรัตน์นะครับ

เปิดเผยบอกว่าหลังจากเกิดเหตุก็ส่งทีมเข้าไปเยี่ยมครอบครัวของเด็กแล้วนะครับ
มีทีมจิตเวทเข้าไปดูแลสภาพจิตใจแล้วนะครับเข้าไปพูดคุยเยียวยากับแม่ของเด็กนะครับ
ส่วนกรณีที่แม่นะฮะติดใจว่าทำไมผู้ก่อเหตุเข้าไปในโรงพยาบาลได้โรงพยาบาลก็บอกว่าให้ข้อมูลกับตำรวจไปแล้วนะครับ
ขณะนี้นะครับเรื่องของเด็กนะครับก็ส่งไปตรวจร่างกายอย่างละเอียดที่แผนกกุมารเวช
โรงพยาบาลศูนย์นครปฐมนะครับพบว่าเด็กก็เป็นปกติไม่มีภาวะแทรกซ้อนตำรวจครับ
ตำรวจแจ้งข้อหานายนันทจักรความผิดฐานพรากผู้เยาว์กักขังนวงเหนียว
และบุกรุกสถานที่ราชการในยามวิการแต่ก็ต้องรอผลตรวจร่างกายนะครับ
ของทารกอีกทีนะครับแล้วก็จะแจ้งข้อหาต่อไปครับ